รำดาบตำรวจก้านนิพรรำผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบราม
ปฏิบัติหน้าที่สายตรวจจราจรประจำตู้ยามราชร่วมใจ
อุ้มทารกเพศหญิงด้วยความภาคภูมิใจเลยนะคะหลังจากที่ดาบตำรวจก้าน
ช่วยทำคลอดให้กับนางสาวสุวรรณีขิงจตุรัสอยู่ที่ตำบลถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
บนรถตราโล่ของตำรวจเลยขณะที่ญาติญาติเนี่ยเร่งนำตัวคุณแม่รายนี้
ส่งโรงพยาบาลแต่คุณแม่ปวดท้องมากจริงนะคะ
ก็เลยได้ช่วยกันกับยายของเด็กช่วยกันทำคลอดบนรถ